คุณผู้ชมคะเย็นนี้แล้วนะคะสำหรับพิธีไว้อะไรนะคะ
คุณแตงโมนิดาที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพค่ะ
ก็คือจะเริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะ
คือเมื่อวานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้เนี่ยปล่อยโดรนเลยจ้า

ตอนนี้ก็คือเตรียมงานเกือบครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะ

แล้วก็มีแบล็คดอปนะคุณผู้ชมแบล็คดอปที่อยู่ถัดไป
มีภาพสามภาพเป็นภาพที่คุณแม่ของแตงโมเขาเลือกมาเองเลย
แล้วประดับตกแต่งนะคะเป็นสีโอรสเพราะว่าพี่โบทิเคบอกว่าคือ
เคยคุยกับโมโมบอกว่าอยากได้ห้องนอนสีขาวสีโอรส

ส่วนชั้นสองนะคะขึ้นบันไดเลื่อนไปก็จะเป็นโซนสื่อมวลชนนะคะ
แล้วก็มีแก๊กดรอปสำหรับสัมภาษณ์แขกที่มางานค่ะ
ชั้นสามนะคะเป็นหอประชุมที่จุคนได้หนึ่งร้อยที่นั่งนะคะ
พร้อมพื้นที่ที่ตอนนี้ก็คือจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหลือเพียงแค่ดอกไม้สดนะคะที่มาจากต่างประเทศ

ขณะที่ชั้นลอยชั้นสี่นะคะก็เตรียมไว้สามร้อยที่

เมื่อคืนนี้นะคะคุณโมอามีนาแล้วก็คุณเบิร์ตเนี่ยค่ะ
แฟนของคุณแตงโมก็ได้เดินทางมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
ซึ่งตอนนี้เวลานี้นะคะก็คือเดินทางไปแล้ว

มีภาพคุณเบิร์ตนะคะภาพนี้เลยค่ะ
โพสต์ภาพถือดอกไม้ถ่ายคู่กับลูกแตงโมแล้วก็
อัปเดตด้วยนะคะว่านี่คือลูกโป่งนะคะที่แบบคุณแตงโมชอบนะคะ
แล้วก็โพสต์คลิปคุณเบิร์ตช่วยยกเก้าอี้จัดงานนี่แหละค่ะ

โดยพี่โบทิเคนะคะได้เปิดใจเมื่อคืนนี้
บอกว่าจริงก็ได้เจอคุณเบิร์ตแล้วนะคะ

ส่วนเรื่องคดีความแตงโมนะคะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายไป
แล้วก็ขอโฟกัสที่งานของคุณแตงโมทั้งสี่วันก่อนค่ะ

เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เมื่อสักครู่นะคะที่บอกไปว่าห้องที่จัดงานรับได้ หนึ่งพัน คนนะคะ
แล้วก็ในส่วนของแฟนคลับ สามร้อย คนนั่นเอง
จริงรับได้ สามพัน นะคะ แต่ว่าคือแบบต้องเว้นระยะห่าง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาตรวจเช็คด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็มาตรการโควิดต้องเข้มข้นต้องป้องกันนะคะ
และที่สำคัญค่ะตอนนี้นะคะน้องนัทกริตภัทรค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพด้วยนะคะ
ไปดูบรรยากาศสดเห็นบอกว่าคุณกระติกมาแล้วนะ
อ่าเป็นยังไงไปติดตามกับคุณนัทเลยค่ะ
บรรยากาศที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพตอนนี้นะครับ

สำหรับสื่อมวลชนที่ทยอยเดินทางมาร่วม
เก็บภาพบรรยากาศพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดาในวันนี้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคนนะครับที่เดินทางเข้ามาในร่วมงานนี้
หากใครผลผ่านนะครับจะได้รับสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับคุณผู้ชม
แล้วก็จะสามารถเข้ามาร่วมบริเวณงานได้
ตอนนี้นะครับผมอยู่พร้อมกับหนังสือเล่มนี้ครับ
หนังสือเล่มนี้นะครับทุกคนนะครับที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้
จะได้รับแจกจากทางผู้จัดงานนะครับ
เป็นหนังสือที่ชื่อว่าด้วยรักครับ
มีรูปพี่แตงโมนะครับสวยงามแบบนี้ครับ
หน้าปกสีชมพูขาวนะครับมีดอกไม้ล้อมรอบนะครับ
ต้องบอกว่าเนื้อหาในหนังสือเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยพระคัมภีร์หลายบทเลยนะครับ
อย่างแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ประวัตินะครับพี่แตงโมนะครับ
รวมไปถึงนะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพี่แตงโมในหลายอย่างนะครับ
รวมถึงคัมภีร์ที่อวยพรพระเจ้านะครับมีหลายบทเลยนะครับที่น่าสนใจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นล้ำค่าเหนือการเวลานะครับความทรงจำที่หวานชื่นปล่อยโอกาสนะครับ
รวมไปถึงความฉลาดแล้วก็อารมณ์ขันของพี่แตงโมที่ผมประทับใจ
หนังสือเล่มนี้นะครับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานเล่มนี้
ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของพี่ตังโม
รวมไปถึงการส่งพี่ตังโมไปสู่อ้อมเกาะของพระเจ้าอย่างอบอุ่นนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ต้องบอกว่าทางคุณเบิร์ตนะครับแฟนหนุ่มของคุณแตงโมนะครับ
ได้เดินทางมาถึงที่บริเวณคริสตจักรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เดินทางมาพร้อมกับคุณโมอามีนาครับได้แต่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
มีเพียงการพูดคุยงานกับทางพี่ก้องนะครับเป็นผู้จัดงานเท่านั้นนะครับ
สำหรับในวันนี้ครับในส่วนของพิธีจากการที่เรานะครับ
ได้สอบถามคุณโบทีเคครับว่าจะมีคิวของการกล่าวอาลัยของคุณเบิร์ตถึงคุณแตงโมหรือเปล่านะครับ
วันนี้นะครับพี่โบยังยืนยันนะครับว่ายังไม่มีคิวของคุณเบิร์ตนะครับ
เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยสภาพจิตใจยังไม่พร้อม
แต่คุณเบิร์ตนะครับก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือการเตรียมงานทุกอย่างอย่างเต็มที่มากเลยนะครับ
แต่การกล่าวอาลัยในวันนี้นะครับจะมีเพียงแค่พี่เอสุภาชัยแล้วก็คุณแม่เพียงสองท่านเท่านั้นครับ
ในขณะที่เพื่อนสนิทนะครับอย่างคุณฮิปโปวันนี้ครับเดินทางมาถึงที่งานเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ
และได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้นะครับเธอตั้งใจจะทำเพื่อเพื่อนในทุกอย่างให้ดีเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
และขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันเพื่อทำเพื่อทำให้คุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ส่วนตัวเชื่อว่านะครับตอนนี้เพื่อนยังไม่ได้จากไปไหนครับ
เขาคือคนสำคัญของเราเนาะเขาคือ ดวงใจของเพื่อนทุกคนก็เลยแบบ อยากแบบทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นเองเลยอะ

นี่คือครั้งสุดท้ายที่เราจะทำให้เพื่อนเราจริงทุกคนก็คาดหวังให้ว่าทุกอย่างต้องเต็มที่
เราโฟกัสแค่ว่างานวันนี้มันต้องแบบออกมาที่แบบ สมที่แบบแตงโมจริงๆอะค่ะ
ทุกคนจะได้ลำลึกถึงความสวยงามของเขาลำลึกถึงสิ่งที่เขาได้ทำไว้ให้อะค่ะ
ตั้งแต่เจอกันฮิปโปเด็กต่างจังหวัดเนาะเข้ามาเรียนกรุงเทพอะ
เขาก็เป็นคนที่มาขอเราเป็นเพื่อนเราบอกคือดารานางเอกอะจะมาแบบขอเราเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ความทรงจำมันงดงามมาก
คุณผู้ชมครับและเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เลยนะครับ
คุณกระติกนะครับเพื่อนสนิทคุณแตงโมและหนึ่งคนที่ได้อยู่บนเรือ
ในคืนเกิดเหตุของคุณแตงโมเดินทางมาที่งานวันนี้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
เดินทางมาเพียงคนเดียวครับเดินทางมาพร้อมกับดอกไม้หนึ่งช่อ
เป็นดอกไฮเดนเยียนะครับความหมายของดอกนี้นะครับ
เชื่อกันว่าเป็นดอกไม้ที่เหมือนเป็นการขอบคุณที่เคียงข้างกัน
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันและเข้าใจกันมาเสมอนะครับ
คุณกระติกนะครับเดินทางมาเพียงคนเดียวเดินทางมาถึงก็ไปตรวจ เอ ที เค นะครับ
ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและผู้คนที่อยู่ในงานจำนวนมากเลยนะครับ
เธอไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ทำหน้าที่แล้วก็ขั้นตอนต่าง
ตามที่ทางงานได้แจ้งไว้หลังจากนั้นเธอก็ได้ ขึ้นไปทางด้านชั้นสองนะครับ

รายงานสดจากคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพครับ

ก็คือส่งตรงมาสดร้อนเลยนะคะ
ด้วยรักค่ะข้างในก็อย่างที่น้องนัทบอกนะคะ

ก็ช่วงเย็นเดี๋ยวพี่ก็จะไปสมทบทีมกับน้องนัท
แล้วก็ไปร่วมไว้อะไรคุณแตงโมด้วยนะคะ

ก็เดินทางไปที่คริสตจักรนะคะ